คือชาวราศีพฤกษกเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยเรียกว่าโหดีอย่างมากเลย ปังมากๆเลยนะคะ ค่ะ
คือบางคนอาจจะได้ถึงขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าอาจจะได้รับผิดชอบงานอะไรสำคัญสำคัญขององค์กร
ถ้าใครที่ทำการค้าขายอยู่เนี่ยโอ้โหก็ค้าขายดีมีกำไรอะนะแต่พองานมันเยอะเนี่ยก็ทำให้สุขภาพมันทรุดโทรมไง
อย่างนั้นนะ ซุดโทรมคือทำงานหนักก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลรักษาสุขภาพอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะ
ทางที่ดีเนี่ยอาจจะหาเวลาพักผ่อนบ้างหรือว่าหาคนดูแล
อันนี้ตรงประเด็น
ค่ะแต่ก็ไม่ถึงขั้นหนักหนาสาหัสใช่ไหมหมอไก่ อาจจะแบบเจ็บปวดเล็ก
พฤศกนี่แย่เลยอะ ขาดคนดูแล ทำไม
เงินก็ดีด้วยย้ายราศีไหมคะ?

แต่ว่าก็สำหรับราศีพฤศกดวงดีอันดับสี่เลยดวงมาฟ้าเปิดทำอะไรก็ดีนะคะ
และราศีต่อไปอันดับสามได้แก่
ก็คือชาวราศีกันนั่นเอง
ชาวราศีกันเนี่ยเรียกว่าโอ้โหดวงชะตาเนี่ยในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นมาก
โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสแบบโอกาสดีเข้ามา
เยอะมีลูกค้าเข้ามามากโอ้โหขายดีจนแบบว่านับเงินไม่ทันนะคะส่วน
สมมติว่าใครที่ทำงานประจำอยู่ให้ลองมองหาพวกอาชีพเสริมดู
เพราะว่ามีโอกาสที่แบบโอ้โหรับทรัพย์รับทรัพย์นับไม่ถ้วนเลย
ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยโอ้โหดีตลอดทั้งเดือน
แต่ว่าจะเน้นหนักในช่วงประมาณปลายเดือนเขาเรียก
ราศีอะไรที่จะดวงมาฟ้าเปิดคะคุณผู้ชมคะ ค่ะ อ่าก็คือชาวราศีพิจิก นั่นเองนะคะอ่าชาวราศีพิจิกโอ้โหช่วงนี้

คะอย่างนั้น อ๋ อ เออยังไม่มา โชคลาภยังไม่มา ก็คือจะได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงอย่างเดียว

เรื่องของการเสี่ยงดวงก็อาจจะต้องเบาลงบ้าง
ในช่วงนี้ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่

เก็บไว้ก่อนแต่ว่าเรื่องของงานเรื่องของตำแหน่งอะไรต่าง

ล่ะผ่านไปแล้วสามอันดับด้วยกัน
มาถึงอันดับหนึ่งกันบ้าง
ก็คือชาวราศีเมษนั่นเอง

ชาวราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าดวงปังตั้งแต่ต้นเดือนเลย

คือถ้าสมมุติว่าชาวราศีเมษทำงานอะไรอยู่ในขณะนี้

โดยรวมคืองานดีตลอดทั้งเดือน
แต่ว่าจะเน้นหนักในช่วงประมาณต้นเดือน
ถ้าสมมุติว่าคุณจะทำอะไรแบบสำคัญเนี่ย
แนะนำว่าให้ทำตั้งแต่ต้นเดือนจะดีที่สุด

ใช่ค่ะตั้งแต่ต้นเดือนที่จองคิวกาแบบในปฏิทินเอาไว้เลยนะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยดีในเรื่องของการลงทุน
ลงทุนมันก็มาหลายแบบทั้งลงทุนระยะยาวแล้วก็ลงทุนระยะสั้น
ลงทุนกลางเดือนต้นเดือนก็ลงทุนได้

ราศีเมษนี่ถือว่าปังมากเลยนะคะ
งานก็ดีราบรื่นโดยเฉพาะอยากจะทำอะไรให้เริ่มตั้งแต่ต้นเดือน ถูกไหม ใช่

นี่คือสี่อันดับนะคะสำหรับราศีที่ดวงปังดวงมาฟ้าเปิดในช่วงนี้
และสำหรับคนที่ดีกว่านั้นก็คือสามผู้โชคดีวันนี้ที่
จะได้ตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่และได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าไปนะคะ
มีใครบ้าง แรกเลยคุณปอแก้วสุทธิดาเกิดวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อย
ถามมาเรื่องการงานสุขภาพโชคลาภความรักมีคู่แล้ว
เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะคะก็คือเรื่องของการงาน
การงานโดยรวมนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะแต่ว่างานจะเหนื่อยมาก ค่ะ
เพราะว่ามีงานเข้ามาเยอะแล้วก็จะมีอุปสรรคเข้ามาอยู่ตลอดเวลา
ก็คือเป็นพื้นดวงของคุณปอแก้วอยู่แล้วว่าคืองานเนี่ยจะมีปัญหาเข้ามาอยู่ตลอด
มีงานเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขต้องทำให้แบบว่าจากสิ่งที่มันไม่ดี
ให้กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีซะอันนี้ก็คืองานต้องเหนื่อยตลอดนะคะ
แล้วก็คือตามดวงแล้วเนี่ยคืออาจจะทำงานประจำได้อีกสักประมาณช่วงหนึ่ง
เพราะว่าตามดวงแล้วเนี่ยคือมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการมากกว่า
มีโอกาสเพราะว่าตามดวงแล้วเนี่ยคือคุณปอแก้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่อาจจะเบื่อหน่ายในเรื่องของกฎเกณฑ์ขององค์กร
ไม่ชอบกฎเกณฑ์ไงก็เลยอาจจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการได้ ใช่ค่ะ มาทำเองดีกว่านะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพเป็นยังไงคะ?
เรื่องสุขภาพเนี่ยคือไม่ต้องระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะ
แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของพวกอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ
อาจจะแบบว่าหกล้มหรือว่าในเรื่องของรถลาการขับรถในช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะต้องระวังมากเป็นพิเศษ ค่ะอ๋อ

เรื่องของสุขภาพนะโชคลาภล่ะคะ
โชคลาภส่วนใหญ่จะได้ลาบจากการทำงาน
เช่นแบบว่าอาจจะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นหรือว่าอาจจะได้จ๊อปพิเศษ
ได้ลาบจากความอุตสาหะมันเพียน

ส่วนเรื่องสุดท้ายความรักมีคู่แล้ว
เขาบอกมาว่าเขามีคู่แล้วเป็นยังไงฮะคู่นี้ นะ
อาจจะต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึง
เพราะว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ความรักตกกาลี
ก็คือหมายถึงว่าความสัมพันธ์มันเปราะบาง
แต่ว่าถ้าสมมติว่าผ่านช่วงนี้ไปได้นะก็คือผ่านวันเกิดตอนเดือนตุลาคม

ก็คือจะเหมือนกับความสัมพันธ์ก็คือจะไปได้อีกนานคือตอนนี้เขาเหมือนกับ
เกิดไปแล้วก็รับรองจะอยู่กันยาวว่าอย่างนั้น ถูกต้องค่ะ ใจเย็นๆร่มๆนะมีชีวิตคู่ก็อยู่กันไปแต่
เรื่องของงานเนี่ย ดีแน่นอนนะคะ ค่ะ แต่ที่ดีกว่านั้นคือท่านเป็นผู้โชคดีแล้วนะคะหนึ่งท่านนะคะ ผ่านไป ท่านที่สองนะคะคุณพริกค่ะแม่พริกขี้หนูนี่เผ็ดจริงๆเลยนะ เกิดวันที่ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะเรื่องหนี้สินการเงินและโชคลาภค่ะ เยี่ยมค่ะ ตัวแค่เนี้ยตัวแค่ นี้ อ่า
ในเรื่องของหนี้สินนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือแบบ
มันยังยืดเยื้อยังไม่จบง่ายนะคะ
อาจจะต้องรอประมาณช่วงหลังสงการปีหน้าถึงจะโอเค
แต่ว่าหนี้สินไม่ได้ทำให้คุณแบบถึงขั้นลำบาก
ก็ยังพอไปได้แต่ว่าต้องหมุนเงินเยอะหน่อย
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดี
เพราะว่าในช่วงนี้คือแบบค่าใช้จ่ายเยอะมาก
ค่าใช้จ่ายเยอะไปถึงประมาณช่วงวันเกิดเลย

ช่วงนี้อาจจะแบบจ่ายจนโอ้โหมืออ่อน

แล้วจะมีโชคมีลาบมาชดเชยกันไหมคะ?
ก็มีนะมีมีโอกาสได้โชคลาภเหมือนกัน
แต่ว่าอาจจะแบบคือได้เล็กน้อย

ใช่ค่ะ ก็ ระวังนิดหน่อย

ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ
ใช้สติในการรับชมด้วยนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งท่านท่านสุดท้ายคุณสิริเพลค่ะ
เกิดวันศุกร์ที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะคะ

แล้วก็ถามมาเรื่องของโชคลาภและสุขภาพค่ะ

ตามดวงเดิมของคุณสิริเพลแล้วเนี่ย เป็นคนที่เปลี่ยนงานบ่อยเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน ค่ะ
คือชีวิตนี้เปลี่ยนงานมาเยอะมากนะคะถ้าสมมติว่าจะให้งานที่มันอยู่ตัวและมั่นคงจริงๆจะต้องเป็นงานของตัวเอง พวกตามดวงคนที่แบบว่าเปลี่ยนงานบ่อยๆเนี่ย ครับ ค่ะ ฮะ

คือทำงานที่ที่ไหนเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา
ทำให้แบบว่าแบบคือจิตใจปั่นป่วนอะ

ก็คือต้องทำงานเป็นของตัวเองถึงจะดีที่สุด
พอจะบอกได้ไหมว่าเป็นงานประเภทไหน
ลักษณะไหนดวงเขามีชี้แจงไว้ด้วยไหมคะหมอไก่
ในเรื่องของการค้าขายนะคะอาจจะทำในเรื่องของพวกอาหารก็ได้
อาหารการกินนะคะหรือว่าในเรื่องของของสวยงามเนี่ยก็ถือว่าโอเคมาก

เรื่องของโชคลาภนะมีเกณฑ์ได้เล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าควรจะเจียดเงินไปทำบุญบ้าง
เพราะว่าพวกเงินพวกนี้เขาเหมือนกับว่าเป็นเงินร้อน
เข้ามาปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องมีจ่ายออกไป
ถ้าสมมุติไม่เจียดเงินออกไปมันจะมีเหตุบางอย่างให้ต้องใช้จ่ายออกไปหมด

ทำบุญซะ ค่ะใช่ค่ะแล้วเรื่องของสุขภาพล่ะคะ สุขภาพ

เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของพวกสุขภาพเกี่ยวกับพวกช่องท้อง
พวกกระเพาะตับไตอะไรพวกนี้อาจจะต้องระวัง
แต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ
เรียบร้อยนะคะสามท่านผู้โชคดีวันนี้ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า

นะคะก็คือจะมีสามอย่างด้วยกัน

ในเรื่องของการบูชาครั้งแรกเนี่ย

เวลาเกิดของเรานะคะแล้วก็อธิษฐานโดยมากเนี่ยเวลาคนที่ขอพรกับหลวงพ่อโต
จะขอพรในเรื่องของการงานเป็นหลัก
การงานหรือว่าโชคลาภที่ได้มาจากการทำงานน้ำพักน้ำแรง

โอ้ มีคู่มือด้วย สบาย

แล้วแน่นอนว่าทั้งสามท่านก็จะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
เรื่องของการเงินนิดหน่อย
เพราะฉะนั้นแล้วของวัตถุมงคลด้านหน้าวันนี้ที่มอบให้กับทั้งสามท่านนั้นถือว่า
เหมาะสมมากยินดีกับทั้งสามท่านด้วยนะคะ

ขอบคุณหมอไก่นะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ดูดวงชะตาให้

ก็พบกับหมอไก่ได้เป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะ
ใครอยากตรวจสอบดวงชะตาก็ติดตามเพจเฟซบุ๊คตลอดข่าวของเราเอาไว้